คุณผู้ชมครับการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบ
นะครับครั้งนี้อุดรธานีนั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดการสัมมนาครับ
เพื่อต้องการที่จะแสดงถึงศักยภาพของจังหวัด
รวมทั้งเป็นการเสนอไปยังภาครัฐด้วยนะครับ
ต้องการที่จะพัฒนาขับเคลื่อนให้อุดรธานีนั้น
เป็นศูนย์กลางของการค้าในภาคอีสานตอนบน
เราไปติดตามบรรยากาศการประชุมล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับ

คุณอัญชลีสิริมั่วพร้อมรายงานสดจากโรงแรม
งานประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศนะคะ
ปีนี้จัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งก็มีความพร้อมแล้วนะคะที่จะต้อนรับ
นักธุรกิจสมาชิกหอการค้าทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งแต่ละคนนะคะก็เริ่มเข้ามาลงทะเบียนแล้ว
เพื่อที่จะประชุมเสวนาในวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
งานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สามสิบ
ซึ่งการสัมมนาจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
โดยจะแบ่งการประชุมออกเป็นสองห้องคือการประชุมหอการค้าห้าภาค
ในหัวข้อยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและแนวโน้มเศรษฐกิจห้าภาค
และการสัมมนาของนักธุรกิจหอการค้ารุ่นใหม่
ก่อนจะเริ่มเปิดการสัมมนาขึ้นอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศในปีนี้นะคะ
จังหวัดอุดรธานีมีความตื่นตัวเตรียมความพร้อม
เห็นได้จากรอบตัวเมืองจะมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การจัดงาน
และได้เตรียมความพร้อมรองรับนักธุรกิจและผู้เข้าร่วมสัมมนา
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้กว่า สามพัน คนค่ะ
โดยในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เตรียมใช้เวทีสัมมนานี้ยื่นข้อเสนอต่อภาครัฐในการผลักดันให้อุดรธานี
เป็นศูนย์กลางการค้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ด้วยการของงบประมาณสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญค่ะ
ลำดับแรกก็ในส่วนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ในเรื่องของการคมนาคมขนส่งเส้นทางหลวงแผ่นดิน
สายสำคัญที่ เชื่อมกับจังหวัดข้างเคียงนะครับ
ที่ยังเป็นสองเลนอยู่ยังไม่เป็นสี่เลนตลอดสาย
เราถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ในเรื่องของเส้นทางวงแหวน
ที่จะช่วยในเรื่องของการระบายการจราจรเลี่ยงจากตัวเมืองนะครับ
ในส่วนที่สองก็เรื่องของการสนับสนุนงบประมาณในส่วนการพัฒนา
ในเรื่องของการบริการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งมีความเติบโตอย่างมาก
อันดับที่สามเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ
อันนี้ก็เรามีพี่น้องที่อยู่ในภาคเกษตรนี่เยอะ
ถ้าเกิดมีน้ำเนี่ย เราจะปลูกอะไรก็ได้
จังหวัดอุดรธานียังใช้โอกาสนี้นะครับ
ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดค่ะ
เช่นทะเลบัวแดงและวัดป่าภูก้อน
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาจังหวัดอย่างต่อเนื่องในอนาคต
และคาดว่าในช่วงจัดสัมมนาจะมีเม็ดเงินสะพัดในจังหวัดไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
และในช่วงค่ำของวันนี้นะคะจะมีงานเลี้ยงรับรองค่ะที่จะจัดขึ้นที่ศาลปู่ย่า
ภายในงานนะคะก็จะมีการนำอาหารพื้นเมืองแล้วก็ของดีของจังหวัดอุดรธานีเข้ามาร่วมจัดแสดงด้วยค่ะ
เพื่อแสดงถึงศักยภาพของจังหวัดอุดรธานี
รายงานสดจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ